ปรากฏ

แม่บอกว่าพูดพูดออกมาให้ฟังรู้เรื่องเลยว่า

วันนั้นผมกำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ย ก็มีน้าคนหนึ่งเขาตะโกนเข้ามา
เขาบอกผมว่าเฮ้ย มึงไม่ไปดูแม่มึงเหรอ โรงงานแม่มึงไฟไหม้อะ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
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์
และเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ไปเที่ยวเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา
หลายคนกลับภูมิลำเนาหลายคนยังคงทำงานอยู่
แต่สถานีผีดุของเรายังคงประจำการกันอยู่ที่นี่
ในทีมนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการของเรา
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยและฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสได้พบกันครับ
คืนนี้สถานีผีดุพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตประจำเดือนเมษายนอีกหนึ่งท่าน
ตอนนี้มานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเล็กครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับ สั วัสดี
ปกติเราจะคุยกันผ่านเสียง
ครั้งนี้ได้มีโอกาสเห็นหน้าเห็นตากัน

แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยมียอดวิวที่โอ้โหไม่ธรรมดา

เราต้องมีการหยิบยกเอานักเล่าท่านนี้เป็นนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตเลยฮะ

แล้ววันนี้เรื่องที่คุณเล็กจะมาเล่ามันเกี่ยวข้องกับโรงงานโรงงานหนึ่ง ใช้ชื่อเรื่องว่าอาถรรพ์โรงงานตุ๊กตา ใช่
เดี๋ยวเราต้องบอกคุณเล็กก่อนอย่างนี้ครับว่าพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่โรงงานอะไรอย่างนี้

น่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงฮะเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแม่ผมเองนะฮะ
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าโรงงานโรงงานแห่งนี้ที่จริงมันไม่ใช่โรงงานตุ๊กตาอย่างเดียวครับ
เป็นโรงงานที่ผลิตของเล่นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

แล้วก็มีจำนวนพนักงาน เกือบ สองพัน คน
ใหญ่มาก ใหญ่มากครับใหญ่มาก
คือก็มีหุ้นส่วนของชาวต่างชาตินะฮะ
คือแม่ผมเนี่ยทำงานที่โรงงานนี้เป็นรุ่นแรกเลย
คุณแม่เคยทำงานในโรงงานนี้

ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
เพราะฉะนั้นด้วยตำแหน่งของแม่ผมที่อยู่ในโรงงานแห่งนี้

แม่ผมมีตำแหน่งเป็นพนักงานทำเอกสาร
เพราะฉะนั้นแม่ผมเนี่ยจะรู้จักกับคนทุก

จำนวนคนงานเกือบ สองพัน คนเนี่ย
แทบจะรู้จักคุณแม่ผมเกือบทุกคน

เพราะว่าแม่ผมจะต้องไปตึกนู้นโผล่ไปตึกนี้

เหตุการณ์ที่มันพิลึกในโรงงานนี้ที่ท่านสัมผัสได้คือ

ก็จะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดคือ
คนงานในโรงงานก็จะมีพฤติกรรมแปลก

อย่างเช่นถ้าเราพูดง่ายก็เหมือนโดนผีเข้า

คนงานเนี่ย ห้าตึกเนี่ย
อยู่ตึกละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยคนอะ

ก็จะมีพนักงานผู้ชาย

คือพฤติกรรมการเข้าเนี่ยต่างกันฮะ
บางคนนั่งร้องไห้อย่างเดียวก็มี

บางคนก็โวยวายแต่ฟังไม่รู้เรื่องก็มี

แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกคนนะฮะ
บางครั้งเข้าซ้ำคนเดิมคนเดิม

คือแม่ผมบอกว่าในระยะเวลาที่แม่ทำอยู่ที่นี้

ข้อมูลนี้คือระหว่างที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอยู่

เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องชินแล้วสำหรับพนักงาน

แต่เหมือนการทำบุญนี้ มันไม่ได้สร้างให้มันไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้ลดลง
มันกลับทวีคูณเพิ่มขึ้น
จากที่เข้าจากวันวันเว้นวันบ้าง กลายเป็นเข้าหนักๆคือเข้าตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้น เข้าแบบ สี่เวลาก็มีครับเช้าสายบ่ายเย็น

จน ผู้บริหารก็ต้อง จากทำบุญแล้วมันไม่ได้เรื่องแล้ว ก็ต้องคราวนี้เชิญพระอาจารย์เกจิ

แม่บอกวันนั้นที่มีพิธีปัดรังควานเนี่ย

คือแม่ผมก็อยู่โซนหน้านี่นะฮะโซนแถวหน้า ก็มีผู้บริหารแล้วก็มีพนักงานพระเกจิอยู่ข้างหน้า
แม่เล่าให้ฟังว่าขณะที่พระเอจิพระเกจิดังเนี่ยนะ

หลายรูปเนี่ยที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ยเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไม่ว่าคนนั้นคนนี้เข้าเข้ากัน
เข้านะตรงนั้นเลยคือไม่ได้มีความกลัวกลัวเกรงพระเกจิเลย
เข้าแล้วก็มีลมพัดแรงมาก และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจที่สุดคือ ลิฟต์ขนสินค้านะฮะ ครับ
ที่อยู่ตึกนั้นไม่ทราบว่าลิฟต์มันเลื่อนขึ้นไปได้ยังไงไม่ทราบ
ปกติลิฟต์ถ้าไม่มีการใช้งานแล้วจะอยู่ชั้นล่าง ครับ
แต่แม่บอกว่ามันเหมือนลิฟต์มันขึ้นไปเองโดยที่ไม่มีใครรู้

เพราะลิฟต์เนี่ยมันจะมีฉากกั้นอยู่อยู่

ลิฟต์ทิ้งตัวลงมา

หมายถึงว่าลิฟต์พอมันขึ้นไปปุ๊บ

แม่บอกว่ามันขาดสนั่นตรงนั้นเลย

พระเกจิทุกท่านก็ทำให้จบพิธีนะฮะ

ก็คือหลังจากวันนั้นพนักงานทุกคน

แขวนเนี่ยคือแขวนเพื่อกัน

อย่างที่เขารู้กันนะฮะ
แต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือ

แต่พนักงานทั่วไป ครับ

ไปเข้าระดับผู้บริหารเลย

ตอนนี้ไปเข้าผู้บริหารระดับผู้ชาย

หลังจากที่โดนโดนเข้าสิงแล้วนะครับ
แม่บอกว่าพูดพูดออกมาให้ฟังรู้เรื่องเลยว่า จะเอาอะไรมา
กูกูก็ไม่เอา กูจะเอาคนของมึง ไปอยู่กับกู เข้าที่
แม่บอกว่าเป็นทางเข้าโรงอาหารนะ

หลังจากวันนั้นนะ ทุกคนเนี่ย

แม่บอกว่ามันก็เกิดเรื่องขึ้นจริง
วันหนึ่งแม่ผมไปทำงานอีกตึกนึง

แม่ผมเป็นคนเดินบินเดินเอกสาร

เขาก็เงียบกันกระซิบกันว่า

เขาบอกว่าน้าขึ้นไปชั้นดาดฟ้า

ซึ่งแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนห้าวอยู่แล้ว

เก็บร่างของใครบางคนอยู่

เป็นผู้หญิงที่ทำแผนกเย็บ

โต๊ะโต๊ะเย็บจากของตัวเอง

เลยครับแต่แม่ผมไม่ได้เห็นกับตานะพี่แม่ผมเอาไปส่งเอกสารแล้วก็ได้ยินเขา
จากคำบอกเล่า

เพราะเขาก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คิดว่าไปห้องน้ำห้องท่ากันครับ
คือตอนนั้นถามว่าแม่ผมเริ่มกลัวไหมแม่ผม
ก็เริ่มกลัว แม่บอกว่ามันก็เริ่มกลัวนะ แต่ว่าแม่ผมอะต้องเต็มใจอยู่อะ
เพราะว่าแม่ผมอยู่มานานแล้ว เพราะเหตุการณ์เหล่านี้
มันหนักข้อขึ้นพี่หลังจากที่มีคนถูกผีเข้าบ้าง
มีคนฆ่าตัวตายบ้างอืมเหตุการณ์ที่ตามมาแม่บอกว่าจะมีอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรที่อยู่ในโรงงาน
รวมถึงทั้งไฟไหม้ แม่บอกว่าโรงงานแห่งเนี้ย
ไฟไหม้บ่อยมาก แม่บอกว่าเดือนละครั้งสองครั้งเลย
ปีหนึ่งอะหลายสิบครั้ง ไม่ในที่นี้ก็คือมันไม่มันไม่เสียหายเยอะ
ไม่ได้เสียหายเยอะครับ ใช่ถูกยับยั้งไว้ก่อน เออแต่มันบ่อย
ดับทันไว้ก่อนครับครับบ่อยครั้งมาก จนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้นเป็น
มันก็เป็นอย่างนี้ปกติพี่แจ๊ค จนผ่านไปยี่สิบแปดปีครับครับ
วันนั้นเป็นวันที่สิบพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบหก อ่า
ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็อยู่บ้านในระแวกที่แม่ทำงานอยู่โรงงานนี้แหละ ครับ
วันนั้นผมกำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ย ก็มีน้าคนหนึ่งเขาตะโกนเข้ามา
เขาบอกผมว่าเฮ้ย มึงไม่ไปดูแม่มึงเหรอ อ่า โรงงานแม่มึงไฟไหม้อะ อ่า
ดูแม่มึงดิ ผมได้ยินอย่างเงี้ยผมก็เลยวิ่งวิ่งจากที่บ้านเนี่ย
คือตอนนั้นผมไม่สามารถนั่งรถอะไรไปได้เพราะรถมันติดแน่นมากพี่แจ๊ค
แน่นจนแบบไม่สามขนาดมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สามารถซอกแทรกไปได้ ครับ
ผมต้องวิ่งจากจากที่ผมพักอะ หลายหลายกิโลอะพี่
คือวิ่งตามควันไฟอะเพราะเรามองเห็นควันไฟอยู่แล้ว
ผมก็วิ่งมามาที่โรงงานนี้
โรงงานนี้ผมคุ้นเคยอยู่แล้ว
เวลาปิดเทอมแม่เขาจะชอบให้ผมมาช่วยทำงาน แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นมันมันชุลมุนวุ่นวายพี่แจ๊ค
มันมองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรฮะ อืม
เข้าไปก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างมาก
เป็นตึกที่อยู่ข้างหน้าเป็นตึกที่สามารถเชื่อมต่อกันโดยโดยมีสะพานเชื่อมต่อกัน
สามตึก วินาทีตรงนั้นผมก็พยายามหามองหาแม่ผม
มองหาคนที่ผมรู้จักอะเพื่อจะถามว่าแม่ผมอยู่ไหน อ่า
คือณตอนนั้นผมก็ร้องไห้ไปด้วยนะเพราะผม อยากเจอแม่ ครับ
ผมก็เรียกเรียกเรียกก็มันมันชุลมุนมากพี่แจ๊ค ผมจำได้ว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลย
จนผมอะ ปีนกำแพงโรงงานนั้นอะเพื่อจะมองเข้าไปเพื่อจริงจริงอะ
ผมจะปีนเข้าไปในโรงงานแหละแต่ว่ายามเขาเห็นผมก่อน
เขาไม่ให้หมู่ผมเข้าไปครับแต่ภาพที่ผมไปเห็นบนเบื้องหน้าเนี่ย
มันเป็น ตึกที่กำลังไฟไหม้ แล้วก็มีคนที่อยู่ในตึก
กำลังร้องขอขอความช่วยเหลือพี่แจ๊คอืมร้องมันได้ยินมากนะฮะ
ถึงจะมีเสียงอะไรชนละมุนวุ่นวายแต่เรามองไปผมเห็นเลย
แล้วก็มีคนที่อยู่บนดาดฟ้าตึก ขอความช่วยเหลือ
บางคนเนี่ยก็ถึงกับ รอความช่วยเหลือไม่ได้พี่
เพราะเพลิงเนี่ยลุกจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ถ้าเขาไม่หนีควัน
ถ้าเขาไม่หนีเพลิงไฟอะเขาก็ต้องหนีควันไฟขึ้นไป อ่า
แล้วมันก็ผมก็เห็นเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากกระโดด ลงมาจากตึกพี่
สูงอะสิ โอ้โห ตึกห้าชั้นครับพี่แจ๊ค
คือผมรู้ว่ากระโดดมาตรงนั้นอะ บริเวณรอบตรงนั้นอะพี่แจ๊ค
มันจะเป็นวัสดุที่เขาทิ้ง กล่องมั่งรังมั่งของอะไรบางอย่างเนี้ย
คือทุกคนหนีตายพี่แจ๊ค ถ้าไม่กระโดดลงมาก็ไม่รอด
แต่กระโดดลงมาก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดนะ อ่า
บางคนที่ผมมารู้จักตอนหลังเนี่ยมามารู้ทีหลังเนี่ย
พิการบ้างสาหัสบ้าง แต่คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเลย
ซึ่งซึ่งมารู้ทีหลังว่าแกกระโดดลงมาจริงก็เป็นเพื่อนแม่ผม
แกกระโดดลงมาแล้วก็เสียชีวิตอืมคือภาพตอนนั้นนะผมเห็นทุก
ทุกอย่างที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเลยพี่แจ๊คครับ
แล้วก็ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ตึกตรงนั้นถล่ม โอ้ อืม
จากคนที่ใช่จากคนที่จะอาจจะสามารถรอดก็ไม่รอดเลย
ตึกถล่มสามตึกเนี่ยถล่มสองตึกอีกตึกนึงเนี่ยไม่ถล่ม
หลังจากนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปฮะ
เข้าไปทำทุกอย่าง
ผมก็ยังรออยู่นะว่าผมจะถามใครได้ว่าแม่ผมอยู่ที่ไหน
คือณตอนนั้นถ้าถามผมว่าผมรู้สึกไง

อย่างที่ผมบอกตอนปิดเทอมผมจะไปช่วยแม่ทำงาน

แล้วผมก็รู้ว่าแม่ผมทำงานอยู่ชั้นสี่ของตึกนั้น
ผมก็มันตามหาแม่พี่
แล้วผมเนี่ยที่ทำให้ผมแบบ
ผมเห็นเจ้าหน้าที่ฮะ นำซากศพที่สามารถเอาออกมาได้นะครับ
เอามาเรียงไว้ที่หน้าโรงงาน
เป็นศพที่ เรามองไม่ออกหรอกพี่แจ๊คว่าเป็นศพใคร
เพราะว่าแต่ละศพไหม้เกียมหมด
แต่ณตอนนั้นผมก็ยังหาแม่ผมอยู่

วิ่งเข้าไปวิ่งอาศัยช่วงชุนละมุนนะฮะ
วิ่งเข้าไปในโรงงานเพื่อไปเพื่อไปหาแม่

แม่ผมวิ่งหนีออกมาก่อน

แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะพี่แจ๊ค เหตุการณ์นี้ก็จะต้องมีการ กักพื้นที่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ให้กระบวนทางจัดการก่อน
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์
ผมก็ต้องมากับแม่ที่โรงงานนี้อยู่
แต่ตอนนั้นมาในฐานะมาร่วมทำพิธี
ทำบุญใช่ครับมีการมาส่งวิญญาณ
แต่สิ่งที่แม่ผมที่ผมเห็นนะนะ
ก็จะมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต หรือผู้สูญหาย
เขาก็มาตามหาหาลูกหาเต้าเขา
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ หดหูพี่หดหูมาก หดหูนะ
แล้วหลังจากนั้น แม่ผมก็ยังต้องทำงานที่นี่ต่อนะพี่

เพราะว่าแม่ผมบอกว่าณตอนนั้นมันมีสต๊อกที่จะต้องส่งต่างประเทศ

แม่ผมยังต้องมาดูแลเรื่องเอกสารในการส่งสต๊อกนี้อยู่ ครับ
แม่บอกสี่โมงครึ่งนี้ตอกบัตรหนีเลย อยู่ไม่ได้
แม่บอกว่าโหเราต้องเดินผ่านตึกนั้นที่เราเห็นน่ะ
แม่ผมเห็นทุกอย่างในนั้นแม่เล่าให้ฟัง
แม่บอกว่ากลางคืนเนี่ยต่อให้มีโอทีขนาดไหนแม่ผมก็ไม่ทำ

เพราะเรื่องเล่าหลังจากที่เหตุเกิดเหตุการณ์นั้นโศกนาฏกรรมครั้งนั้น

ไม่ว่าจะเป็น แท็กซี่ รถเมย์ วินมอเตอร์ไซค์โดนกันทุกคนพี่
โดนสารพัดเลยฮะเรียกปุ๊บนั่งปุ๊บหายตัวปั๊บ

แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์เพราะว่าผมเนี่ย
ตอนนั้นอาศัยอยู่กับแม่สองคนแล้วก็ เช่าห้องเช่าอยู่อยู่ไปอะพี่
ห้องเช่าของผมเนี่ย ก็มีคนที่ทำงานบริษัทนี้ อยู่เยอะมาก
เกือบครึ่งครึ่งของห้องเช่าอะพี่ทำงานโรงงานนี้
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ของน้าผมคนหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้น
น้าผมเนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนมา
แล้วมันจะมีซอยที่จะต้องแยกจากซอยนี้ไปอีกห้องนึงอะพี่แจ๊ค

ตอนนั้นเขากลับบ้านก็ดึกแล้วฮะ
เขาเดินผ่านซอยนะที่จะแยกไปอีกซอยหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเดินผ่านเขาเห็นผู้หญิงกำลังอาบน้ำ
เขาก็ด้วยความเป็นเป็นนุ่มนะฮะ

แอบดูได้สักพักแกบอกว่า

ดำปีเลยพี่ไม่มีหน้ามองไม่เห็นอะไรเลย
คือน้าผมผมล่วงเลย
หัวโกนจับไข้มาก
คือเอาง่ายฮะห้องเช่าของผมที่อยู่ตอนนั้นร่วมร้อยห้อง

หลังจากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว

แล้วที่สำคัญคือเข้าไปทำงานเช้า

คุณแม่บอกว่าในในกลางวันนะพี่

มันก็ได้ยินเหมือนเสียงเสียงหวยหวนพี่
มันเป็นเสียงที่มาตามลมครับผม

ตอกบัตรตรงป้อมยาม
ต้องเดินผ่านไอ้ตึกที่มันไหม้เนี่ยเข้าไป

มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่หันไปมองพี่

ตอนเช้ามันหันไปมองแล้วมันไม่รู้สึกอะไรพี่
แต่ตอนเย็นเนี่ยเวลามันไปหันไปมองอะ

ต้องชวนกันเข้าไปกันหลายคนครับผม
เพราะว่าเขาบอกว่าบางที

พอหันพอก้มหน้าล้างมือ
เผยมาก็เห็นอยู่ข้างหลังนี้เลยพี่

เหมือนกับเขายังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาเสียไปแล้วนะ
แล้วมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่ผมข้ามไป

วันนั้นแม่รู้สึกแปลกอยู่อย่างหนึ่งมาก
วันนั้นแม่ผ่านไปที่ตึกที่ที่

ทำไมคนงานแผนกเนี้ยชั้นเนี้ยตึกเนี้ย
ทำไมถึงร่วมใจกัน

มันมองเข้าไปในไลน์ไลน์ของที่ทำงาน

ไม่รู้ว่าแม่ผมมองเห็นเองหรือว่า
หรือว่าเขาทำแบบนั้นกันจริง

ทำไมพนักงานแผนกนี้ลายนี้ สามสี่ร้อย

ทำไมผัดหน้าสีขาว
แล้วก็ปากสีแดงกันทั้งแผนกเลยฮะ

หรือว่าคุณแม่เห็น หรือแม่

แม่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ

ใครจะบ้าอยู่ให้พระอาทิตย์ตกดิน
ผมว่ามันต้องเดินผ่านตรงโซนที่มันเคยเกิดอุบัติเหตุ

รถสองแถวรถเมย์เขาไม่วิ่งผ่านเลยครับผม

ไม่วิ่งผ่านเลยพี่ผมบอกได้เลย
ถ้าแค่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน

เพราะสมัยก่อนถนนเส้นนั้นยังเป็นแค่สองเลนอยู่เลยนะ

คือมีคนเขาเล่าว่าเจออย่างนั้นเจออย่างนี้
คนขับรถโดยสารเจอโบกมา

ขับรถช่วงเช้าที่มีคนเคยโทรมาเล่านะ

เดินเต็มข้างทางเลย ใช่ครับ

เดินแบบไม่น่าใช่เวลาที่คนจะไปทำงานพร้อมกันขนาดนี้
ใช่ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ ทุกคนเขาก็จะเล่าอ้างกันมานะครับ
ซึ่งคนในซอยผมก็เป็น

ที่เวลาเราทุบมันแรงๆแล้วมันจะมีเสียงเห่า ครับ
วันนั้นเขาบอกว่าเขาเอาตุ๊กตานี่แหละ

ก็เอามาให้ลูกเล่นเนี่ยลูกเขาก็เด็กเนี่ย

ไอ้ตุ๊กตาเนี่ย

ทั้งที่ไม่มีใครไปทับไปกดอะไรมันเนี่ย
ตุ๊กตารุ่นนี้ต้องใช้ความรุนแรงอย่างมาก

เขาบอกว่าอาจจะเป็นมีที่ปัญหาลานของมันหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เลยไปบอกเพื่อนเล่าบอกเพื่อนฝูงเขา
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าแปลกคือเพื่อนฝูงเขาที่เอามาพร้อมกัน
ก็เห่าเหมือนกัน ใช่ครับ ถ้ามันเป็นแค่ตัวของเขาตัวเดียว เหรอ
อาจจะมีปัญหาที่เครื่องบันทึกเสียงถูกแต่เนี้ยพอเวลาเขาไปคุยกับเพื่อน
เพื่อนเขาที่อยู่ในห้องแถวเดียวกันเขาบอกว่าเป็นเหมือนกัน
ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องทุกคนที่เอาตุ๊กตาออกมาไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรก็แล้วแต่
ต้องเอาไปคืน เพราะมันเหมือนกับวิญญาณไปไหนไม่ได้
แล้วก็สิงสู่ในตุ๊กตานี้ตามตามคำเล่าอ้างนะครับใช่ ความเชื่อความเชื่อ

ก็ไม่ควรไปหยิบออกมานะเอาจริง
ก็ เออแต่อารมณ์นั้นผมว่าคงไม่คิดอะไรเยอะอะก็ของมันมันมันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้

โรงงานนี้มันเป็นอะไรที่แม่บอกว่า หดหู่ที่สุด แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ไปอยู่ในวันที่มันเกิดเหตุด้วยพี่ โอ้โห

แล้วมันกลายเป็นคนคนหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นภาพที่ทุกวันนี้ผมว่า
คุณเล็กหลับตาคุณเล็กก็เห็นภาพนั้น
ผมเห็นภาพคนที่เขากระโดดลงจากตึกอะพี่

แล้วมันจะฝังหัวเราอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะ

คือเท่าที่ฟังดูเรื่องนี้มันกลายเป็นข่าวคลึกโครมในช่วงนั้น
อย่างกว้างขวางแล้วก็แพร่หลายมาก
สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ก็คือโอเคเรื่องของโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
แต่วันนี้ผมได้คุยกับคุณเล็กผมได้รับรู้ว่า
เฮ้ยก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์ที่เราเสพข่าวแต่เราไม่รู้ว่า
พนักงานรายวันเลยนะ โดนผีเข้ามาก่อนหน้านี้ทุกวัน

ไม่คนนู้นก็คนนี้ไม่คนนี้ก็คนนั้น

เออแสดงว่าตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้ มันจะต้องมีอะไรมาก่อน

โรงงานนี้ไปสร้างทัพอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้
ถ้าพี่แจ๊คจะถามผมผมจะบอกผมก็จะเล่าให้ฟังได้

ที่จริงอะตามคำเล่าอ้างของแต่ละคนนะฮะ ครับ
ที่บอกว่าโรงงานนี้ สร้างทัพที่ป่าช้าเก่ามั่ง สู่สารเก่ามั่ง
ผมไปถามแม่มาแล้วแม่บอกว่าไม่ใช่
แม่ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่ป่าช้าเก่า ไม่ใช่สุสานเก่า

แม่บอกว่าที่ดินที่นี้ วันนั้นแม่ผมไม่รู้แกคิดยังไง
ชวนเพื่อนไปหลังโรงงาน หลังโรงงานเนี้ยพี่แม่ผมเป็นคนต่างจังหวัด
พอเห็นลูกไอ้นั่นลูกไอ้นี่หลังโรงงานก็คิดว่ามันกินได้
แม่ก็เลยออกลัดเลาะข้างหลังโรงงานไป
ก็เลยไปพบกับคุณป้าอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่นั้นเลย
แม่ก็เลยไปเจอกับคุณป้าแต่แม่ด้วยความที่แม่เจอเหตุการณ์พวกนี้ทุกวัน
แม่เขาก็เลยอยากรู้อยู่แล้วแม่ก็เลยถามบอกป้า
เนี่ยโรงงานนี้มันโดนผีเข้าทุกวันเลยนะป้า
ไอ้ที่ดินตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเคยเป็นอะไรป้า
ป้าเล่าให้ฟังอย่างนี้พี่แจ๊คว่าโรงงานนี้ เดิมทียังไม่ใช่
จู่มาจะมาเป็นโรงงานผลิตของเล่นตุ๊กตานี้ไม่ใช่นะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นบริษัทอื่นมาแล้ว
แต่ก็เจ๊งหมดพี่ไฟไหม้ ไฟไหม้ทุกบริษัท
จนมาถึงบริษัทตุ๊กตาและของเล่นนี้
เฮ้ย ก่อนหน้านี้เคยมีโรงงานเคยมีบริษัทมาทำ
ไฟไหม้หมดเลย บริษัททำอย่างอื่นนะพี่ไม่ใช่บริษัททำตุ๊กตา เออ
ไม่ครับ ปั๊มน้ำมันแต่ก่อนก็เคยเป็นปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ไหม้ฮะเฮ้ยแม่
ผมก็เลยถามป้าอีกทีว่าป้าแล้วที่เขาเล่าว่ามันเป็นอย่างนี้
สู่สารมั่งป่าช้ามั่งจริงมันไม่ใช่ใช่ไหมป้า
บอกไม่ใช่ที่ดินแห่งเนี้ยป้าบอกว่า
เป็นที่ดินของตระกูลตระกูลหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่
ตระกูลเนี้ยเหมือนกับที่ดิน
ดินผืนนี้มันใหญ่มากพี่แจ๊ค เหมือนกับพ่อแม่ของเขาอะ
เสียชีวิตลงแล้วเขาก็ยกให้ลูกเต้าแบ่งกันแบ่ง
กันอืมแต่สรุปว่า
พี่สาวคนโตผู้รับมอบมรดกจ่ายการมรดกทุกอย่าง
ไม่แบ่งให้น้องเลย ไม่แบ่งให้ญาติพี่น้อง
เอาคนเดียวแล้วครับ แล้วสุดท้ายญาติพี่น้อง
ของที่มีอยู่ในตระกูลนี้
ก่อนเขาก่อนทุกคนที่เขาเสียชีวิตทุกคนเลย
เขาสาบแช่งที่ดินผืนนี้ไว้ โอ้โห
เข้าใจแล้ว มันอาถรรพ์เพราะ เขาสาบแช่งไว้เลย
คำสาบแช่ง และไม่ใช่แค่คนคนเดียว ถูกต้องครับ ใช่
เป็นพี่น้องในตระกูลเดียวกันทุกคน สาบแช่งเอาไว้ ถูกต้องครับ
เดาว่าคำสาบแช่งค่อนข้างที่จะรุนแรงแน่
เพราะแต่ละคนเนี่ยมันเป็นส่วนของตัวเองอะ
ที่ตัวเองจะต้องได้ผืนดินตรงนั้นแต่ปรากฏว่า
โดนพี่น้องกันเนี่ยกะฮุบไว้หมด
ถูกต้องครับ เฮ้ยเรื่องของอาถรรพ์คำสาบแช่งที่
เกี่ยวข้องกับที่ดินเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องแรกนะ
มันมีหลายที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้
ที่ดินที่ถูกสาบแช่งส่วนมากมักจะ
มีอาถรรพ์ เอาไปทำมาหากิน ใช่ครับ
เอาไปทำธุรกิจอะไรไม่ขึ้น แต่อันนี้ดูเหมือนว่าจะหนักมาก ใช่ครับ
หนักครับทั้งที่ถ้าเราย้อนไปที่ผมเล่าคือ
พี่ยังเอาไม่ได้ โอ้โห คือเรามองได้สองมุมเลยนะครับ
เรื่องของอาถรรพ์คำสาบแช่ง
แง่มุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่
มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่เหนือ ถูกต้องครับ
ความควบคุมไปแล้วใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าวัสดุที่อยู่ในโรงงานนั้นอะ
มันคือเชื้อเพลิงอย่างดี โอ้โหมันพลิบพลิบตาเดียวนะ ไวไฟมาก
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนุ่นหรือเป็นใยอะไรก็แล้วแต่

ไม่ต้องคิดอะไรมากคุณผู้ชมครับไม้ขีดก้านเดียวนะสามารถทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ได้นะ
แต่ทั้งหมดเลยเราเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะครับ
มันผ่านไปก็เหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำที่มันน่าหดหูมาก
กับเรื่องราวเรื่องนี้เรามองย้อนกลับไป
ให้เรานึกถึงเรื่องของอาจจะเป็นความประมาทเลิศ

หรือใครจะมองเป็นเรื่องของอาถรรพ์คำสาบแช่ง
ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่าน
แต่วันนี้คุณเล็กเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

ถึงภาพในวันนั้นที่ผมฟังแล้วผมยังรู้สึกแบบโหแย่ว่ะ

ผมดีใจมากตอนที่ผมเจอแม่ผมในโรงงาน

ตอนอายุเท่าไหร่ฮะ ตอนนั้นอายุสิบสองครับ

แล้วเห็นคนตกลงมาเห็นคนร้องขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้

ขออย่าให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกเลย
เพราะมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ผมว่ามันแย่มากนะ
เขารัฐบาลเลยตั้งให้วันที่สิบพฤษภาคมของทุกปี
เป็นวันปลอดภัยของโรงงานและบริษัททั่วประเทศไทยครับ
เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่รุนแรงเนอะ
มันก็จะเป็นสารตั้งต้นของเหตุการณ์ความปลอดภัยเรื่องของอนาคตที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีกก็แล้วกัน

วันนี้สถานีผีดุของเราได้รับฟังเรื่องของคุณเล็กอาจจะไม่ได้เจอผีโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรมากมายคุณผู้ชมผู้ฟังครับ
แต่ฟังแล้วแบบรู้สึกกดดัน รู้สึกถึงความสูญเสีย

รู้สึกถึงความหดหู่ณเวลานั้น

เอาละครับเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
และครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ